ว่าเตรียมที่จะแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการนะคะค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะทั้งคู่ก็ได้ควงกันนะคะ
ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ

ออกมาประกาศเตรียมสละโสดกับแฟนสาวนอกวงการ

นักธุรกิจสาวเจ้าของทิฟฟานี่โชว์พัทยา
โดยวันนี้เจ้าตัวได้ควงฝ่ายหญิงมาเปิดใจเป็นครั้งแรก
ว่าไม่ได้เป็นการแต่งงานสายฟ้าแลบตามที่เป็นข่าว
แต่ได้มีการวางแพลนแต่งงานไว้นานแล้ว
เพราะคบหาดูใจกันมากว่า เก้า ปี
เรื่องนี้เขาชี้แจงว่าไม่สามารถห้ามความคิดใครได้
ขอแค่ฝ่ายหญิงเชื่อใจและมั่นใจในตัวเขาก็พอแล้วค่ะ
ถ้าคนใกล้ตัวก็จะรู้ตั้งนานแล้วอะค่ะ
ว่าก็คบกันอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แพลนแรกเลยคือแต่งพฤศจินะฮะ
ก็คือแต่งพฤศจิแต่ว่าพอดีก็มีเหตุ ทางคุณพ่อคุณจ๋าเสีย

วันที่ สิบสี่ มกราคมจะเป็นวันแต่งในโบสถ์

มกราก็จะมีพิธีไทยตอนเช้าปกติ

ถ้าหากว่าเข้าไปดูในไอจีพี่ก็ลงรูปนะ
ลงรูปคู่ลงรูปอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าคนอาจจะเลือกว่าคิดว่าเป็นเพื่อนสาวมากกว่า
ที่คบเขาแรกก็คิดว่าเขาเป็นเกย์นะ

ไม่ได้แคร์เลยในเรื่องของคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขาก็คงแบบเข้าใจผิดอะ

เพราะจริงบุคลิกเราทำให้เขาเห็นว่าเป็นแบบนี้
แค่ครอบครัวไม่รู้สึกนะเราก็โอเคแล้ว

เพราะฉะนั้นพี่ก็เอาที่สบายตัวดีกว่า
เราสบายใจคือเราคิดว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขมากขึ้น
เลยพร้อมที่จะสละโสด